เหตุการณ์ยิงกันสนั่นเลยที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเป็นการยิงกันดวนกัน
เขาเรียกว่าสามสิบนัดเลยค่ะมากกว่าด้วยซ้ำ

เฮ้ย ปืนจริง ปืนจริง

พี่ พี่ขอ

พี่เป็นไรเปล่า
เป็นไรมาพี่

โอ้โหแล้วมีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์
เอาไว้ได้นะคะนี่คือเสียงปืน
ที่ดังรัวกันกว่าสามสิบนัดไม่รู้ด้วยซ้ำ
มันมาจากทางไหนบ้างค่ะแต่มีพลเมืองดี
ที่ผ่านเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
สักช่วงตีหนึ่งของเช้าวันนี้เนี่ยเข้าสู่วันนี้แล้วนะคะ
ที่ผ่านมานี่เองแล้วหลายคนพอมา
ตรงจุดนี้ตรงแถวนั้นมันจะมีร้านที่เป็นลักษณะเหมือนร้านเหล้า
ที่แบบเปิดให้คนเข้าไปนั่งกินดื่มแอลกอฮอลเที่ยวกัน
ร้านเนี่ยปิดแล้วด้วยแล้วก็มีคนที่จะต้องใช้เส้นทางนี้กลับ
และปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์ยิงกันตื่นตกใจกันหมดเลยนะคะ
มีรถกระบะสีขาวจอดเสียหลักอยู่ในพงหญ้าด้วย
ตรงบริเวณนั้นใกล้กับเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะเป็นจุดบ่อขยะของเทศบาล
ตรงบริเวณรถรถกระบะพอเข้าไปดูปรากฏไปเจอศพค่ะ
ของคนขับคาพวงมาลัยเลยนายสุริโยหรือในต้นค่ะอายุสี่สิบสี่ปี
สภาพเขาไม่ได้สวมเสื้อด้วยนะคะแต่ใส่กางเกงยีน
โดนยิงเข้าที่บริเวณหัวใต้รักแร้ขวารวมแล้วหกแผล
เสียชีวิตคาพวงมาลัยอย่างนี้เลยแล้วใกล้กันยังเจอกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
รุ่น พี ซี เอ็กซ์ ค่ะ ฮอนด้า พี ซี เอ็กซ์ ของคนร้ายจอดทิ้งไว้ด้วย
รอบบริเวณจุดเกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมและสิบเอ็ดมมตกอยู่หลายนัด
เพื่อนคนตายบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยไปกินข้าวกันมากับเพื่อนในกลุ่มสักหกคน
พอเสร็จแล้วกำลังจะขับรถกลับบ้านปรากฏก็มาเจอการถูกซุ่มยิงลักษณะนี้
จนมาจุดเกิดเหตุเห็นบอกว่ามีผู้ชายสองคนดักรออยู่
แต่เดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่าตำรวจเนี่ยว่ายังไงเรื่องนี้
สอบสวนพยานในที่เกิดเหตุแล้วทราบตัวจนรู้ว่าตัวผู้ก่อเหตุคือใคร
ไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้สองรายคุณผู้ชมคะคือนายอนุสังสงเคราะห์
ฉายาโจ๊กบ้านโพอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายทวีม่วงไหมทองเพื่อนค่ะ
ซึ่งเป็นคนเนี่ยแหละค่ะผู้ก่อเหตุเพื่อนคนก่อเหตุคือคนขี่
นายทวีเนี่ยขี่โจ๊กบ้านโพเนี่ยเป็นมือยิง จับได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอเมืองที่เพชรบุรี
ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนะคะทั้งคู่ไม่ได้มีท่าทีขัดขืน
ตำรวจเลยคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักค่ะ พันตำรวจเอกวันชัยนะคะ
ภูมิกับสพเมืองเพชรบุรีนะคะบอกแบบนี้ว่านายอนุมือยิงให้การแบบนี้นะคะ
แต่กลุ่มคนตายไม่พอใจชักปืนยิงใส่เขาก่อน
เขาก็เลยต้องเอาปืนที่พกมายิงสวนกลับ
ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนแล้วก็เลยหนีไปค่ะ
ในขณะที่ฝั่งของเมียผู้ตายเนี่ยนะครับคุณนรินรัตน์ให้ข้อมูลบอกว่า
จากการที่ได้คุยกับเพื่อนของผัวเนี่ย
ข้อมูลไม่ตรงกันนะครับ กับทางคำให้การของผู้ต้องหา
โดยบอกว่าตอนที่ผู้ตายและเพื่อนอยู่ในร้านเนี่ย
ไปเจอกับคู่อริเป็นคนบ้านเดียวกันก็คือคนบ้านแหลมเหมือนกัน
ก็เลยนัดออกมาเฮ้ยไปเคลียร์กันข้างนอกก็แล้วกัน

ฝ่ายของผู้ตายเนี่ยออกไปก่อน
หลังจากนั้นก็ไปยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่ว่าในฝั่งของผู้ต้องหาซึ่งขี่มอเตอร์ไซค
แล้วอยู่คนละฝั่งของถนนเนี่ย

ผัวเธอนั้นแค่ไปจอดรถแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า

อันนี้เธอเล่าแบบนี้นะฮะลอง ฟังครับ ค่ะ

เขาขนาดนั้นพี่ไม่เข้าใจมัน
เกินไปอะมันมันก็เอาให้ตายอะอืม
ซัดไม่ยั้งเลยอะ
คนเราทำให้รู้จักกันเม็ดสองเม็ดก็รู้เรื่องแล้วถูกไหม
แล้วพี่ต้นเขาก็ไม่ได้เป็นคนยิงไงเขายิงขึ้นฟ้าเขาไม่ได้ยิงมา
แล้วทำไมอยู่มาจอดมาถึงปั้งมันไม่ใช่ไงนี่
ก็เอาให้ตายโดนหัวเต็มเลย
ในเบื้องต้นนะครับตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหา

แล้วก็นายทวีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ